นูกับป้าแมว เพื่อนบ้านกันเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม ฮะ โอ้ อ่า
แต่ทีนี้มีปัญหามีปัญหาเพราะว่าป้าแมวแกชอบตากผ้า
แล้วมันไปขวางทางเข้าออกของบ้านลุงมนูเขา
ทะเลาะกันบ่อยจนวันหนึ่งนะลุงมนูแกบอกก็ฝั่งนั้นน่ะท้ามาก่อน
ลุงมนูก็เลยถามกลับไปว่าพร้อมตายไหม เฮ้ย
แมวตอบว่ายังไงรู้ไหมเออมาเลย
สิ้นเสียงป้าแมวที่บอกว่าเออพร้อม ปั้งยิงเข้าไปเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โห เฮ้ย
กระสุนโอ้โหเจาะเข้าไปตรงขาของป้าแมวอะ
ท้าก็ไม่น่าท้าคนยิงก็ไม่น่ายิงคุณผู้ชม
ลุงมนูหรือว่ามณีวันอายุหกสิบหกปีครับ
ลั่นกระสุนลูกซองใส่ป้าแมวหรือนางบัวผัด
อายุเท่ากันนะหกสิบหกปี ล้มทั้งยืนอะ
ญาติอยู่แถวนั้นคนรู้จักอยู่แถวนั้นตกอกตกใจกันใหญ่

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
หลังก่อเหตุเสร็จลุงมนูไปไหนอะกลับเข้าบ้านครับเข้าบ้านตัวเองแล้วตำรวจก็เอาเอากำลังเนี่ยนะมาคุมตัวลุงมนูคนก่อเหตุเอาไว้แล้ว

มนูให้การว่าอ๋อที่ผมบุกไปยิงในป้าแมวเนี่ยนะ
ก็ป้าแมวชอบมาตากผ้าขวางทางเข้าออกบ้านผม
เวลาจะออกไปไหนมาไหนเกกาไม่สะดวก
ก็เลยปากมีปากเสียงนะทะเลาะกันมาตลอด

แมวเนี่ย มาท้าให้ผมยิงไง
ผมก็เลยลองถามไปก่อนพร้อมตายหรือยัง
ป้าแมวดันบอกพร้อมยิงมาเลย

แล้วพี่ก็ยุขึ้นจังเลยนะยุปุ๊บขึ้นเลย
ขึ้นเลยอะตำรวจเลยคุมตัวลุงมนูเนี่ยนะ

ระหว่างนั้นคุณผู้ชมต้องดูท่าทีลุงมนูหน่อยว่า
แกดูสลดไหมแกดูรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปไหม
มีการตะโกนท้าทายด้วยนะ
เตรียมตัวไว้นะ อีกสองวันเดี๋ยวมันจะเช็คบิลลายตัวเลย
เตรียมตัวไว้เขาเตรียมตัวไว้ บอกบอก ส่งมาเลยออกมาเลยบอก แม่สองวันไหนอะ
ขนาดโดนตำรวจคุมตัวไปแล้วคุณผู้ชม
ลุงมนูแกยังไม่วายท้าคนอื่นอีกบอกระวังไว้
เดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวได้ออกมาไม่รู้ได้ออกจริงเปล่าคุณผู้ชม

เมาทีไรก็มักจะหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว

แล้วป้าแมวก็หนึ่งในนั้นใช่เข้าพรรษาแล้ว
โอ้โหลุงมนูเลิกเล่าเถอะ
ลุงมนูแกถือมีดมาก่อนนะแล้วเดินเข้าไปบ้าน
เปลี่ยนอาวุธไปเอาปืนออกมาแทนครับ

ชาวบ้านก็พากันภาวะไม่กล้าเข้าไปห้ามครับ
ไม่คิดว่าลุงมนูจะมาก่อเหตุแบบนี้กับป้าแมว
ในส่วนของคดีเนี่ยตำรวจเตรียมแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าครับและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ